คุณผู้ชมครับที่มหาสรคามเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า
มาตรการในการผ่อนปลนของสบคในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เกี่ยวกับสถานบันเทิงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะ
แต่คิดว่าคงไม่ใช่ลักษณะแบบนี้แน่
มีร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาให้คนมาดื่มกินกัน
สุดท้ายเนี่ยด้านนอกร้านเห็นคนวิ่งไล่ต่อยตีกัน
แต่ด้านในร้านเนี่ยคนเห็นก็แบบโอ้โหอย่างนี้เนี่ยจะเอาอยู่ไหมเนี่ยโควิด
ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหอุ๊ย
ข้างนอกร้านนู่นฮะเป็นสิบฮะ
วิ่งไล่ต่อยตีกันใหญ่เลยนะครับ
ตรงนี้คือร้านอาหารที่ริมคลองสมทวินนะครับ
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสรคาม
คว่างปลาขวดเบียร์แก้วโซดาอะไรใส่กันเละเลย

ก็แตกกระเจิงหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ค่ะ
ทุ่มกว่านะห้าทุ่มกว่าของเมื่อคืนที่ผ่านมา

ทางจังหวัดไม่น่าจะผ่อนคลายให้ถึงห้าทุ่มกว่าอยู่แล้ว
ทำไมถึงลอดหูลอดตาเปิดเกินเวลาหรือเปล่า
แล้วในร้านดูในร้านหน่อย

มีนักท่องเที่ยวนั่งดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน

เว้นระยะห่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงก็ไม่แน่ใจนะฮะ
ดื่มสุลงสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็ไม่รู้ว่าคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดมหาสรคามในช่วงของโควิดสิบเก้า
เขาบังคับแบบไหนยังไงก็ไม่แน่ใจนะฮะ

ไปตรวจสอบร้านอาหารร้านนี้แล้ว

ฝ่าฝืนคำสั่งต่างจริง
ก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด
โทษสูงสุดเนี่ยน่าจะถึงจำคุกไม่เกินห้าปี

เพราะถือว่าปล่อยประละเลยฝ่าฝืนคำสั่ง
ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในจังหวัด

ท่าน ผู้ว่าบอกให้เปิดแค่ห้าทุ่มนะข้าง ในนี่ห้าทุ่มกว่าแล้ว โอ้โหอ่าเดี๋ยวก็ทางจังหวัดเข้าไปดูกันต่อกันแล้วกัน ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ แล้วคุณผู้ชมบอกโอ้โหติดตามข่าวของเรายกพวกตีกันหลายข่าวจริงๆบรรจุให้เป็นกีฬาไปเลยดีไหมกีฬาตีกันทำไมตีกันไม่หยุดไม่หย่อน